วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เลิกงามยามดีค่ะ
เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงเข้าสู่พิธีวิวา
มือแฟนสาวนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาแบบหวานชื่นสุดเลยนะคะ
เจ้าสาวเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามว่าคุณครีมสุภากร
เธอเป็นสาวสวยจากแวดวงกีฬาด้วยนะ

โอ้ สุด ท่ายากเลยแหละคุณ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็มีพิธีฉลองมงคลสมรส
ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
ส่วนช่วงการแถลงข่าวก็จัดขึ้นไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาเนาะ
เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูพิธีช่วงเช้ากันก่อนเลย
ช่วงเช้านี่ค่ะอย่างที่เห็นก็จะเป็นการแต่งแบบพิธีไทยนะ
บ่าวสาวก็สวยหล่อสมกันมาในชุดไทยแบบนี้นะคะ
ชุดไทยสีโอรสหวานละมุนดูแบบกิ่งทองใบหยก

ใช่ส่วนพิธีการตามประเพณีเลยค่ะ
ก็มีการสวมแหวนแล้วก็รดน้ำสังขอแอบดูแหวนหน่อยได้ไหมคะ

แน่นอนค่ะว่าสีสันของงานแต่งงานนอกจากสวมแหวนและท่าของเจ้าบ่าวแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็ไม่พ้นขบวนขันหมากค่ะ
บอกเลยนะจ๊ะว่าพี่เปปเปอร์ของเราเนี่ยจัดเต็มทุกด่าน
ว่าลีลาแบบว่าการแห่ขบวนขันหมากที่จะต้องผ่านประตูเงินประตูทอง
ของเพื่อนเจ้าสาวไปเนี่ยจะเป็นยังไง

จ้า ครีมเป็นคนจริงใจนะครับ
พูดคิดอะไรก็พูดตามนั้น
ครีมเป็นคน น่ารัก นะครับ
เวลาอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีความสุขนะครับ
แล้วก็สุดท้ายผมคิดว่า เราเกิดมาคู่กันครับ

ว่าแฮปปี้มีความสุขที่มีวันนี้นะคะแล้วก็เผยถึงแพลนฮันนีมูลด้วยนะ
บอกว่าช่วงปลายปีนี้ก็คงจะขึ้นเหนือ
ไปเปลี่ยนบรรยากาศรับลมหนาวกันหน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องของทายาทก็ขอรอก่อน

ก็คืออยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก่อน
มาถามถึงเรื่องของสินสอดทองมั่นหน่อย

เขาบอกว่ารวมมูลค่าเนี่ยสามสิบเก้าล้านค่ะคุณค่ะ

ส่วนเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็ยังไม่ได้คิดเนาะ
เรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรต่างนะคะ
แล้วก็มีการเผยคำมั่นสัญญาให้กันและกันด้วย

พอเราได้เจอน้องครีมเนี่ยผมได้เจอน้องครีม
ผมรู้สึกว่าผมมีความฝันใหม่เกิดขึ้น

อยากจะมีลูกมีทายาท
แล้วก็อยากที่จะมีคนอยู่ข้าง
แต่ว่าพอมาเจอพี่เป๊บก็มีความรู้สึกว่า

เขาทำให้เรารู้สึกท้าทายที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น

ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกัน

ผมจะจับมือน้องครีมอย่างนี้ตลอดไป

คิมสัญญาว่าพอเราแต่งงานแล้ว

เป็นทั้งภรรยาแล้วก็เป็นทั้งแม่
ก็จะทำทุกบทบาทให้ดีที่สุดค่ะ